กันมาทั้งเบรกแล้วตั้งแต่เบรกแรกเบรกสองแต่ว่ายังหิวอยู่เลยนะ

นี่คุณประชดใช่ไหมแหมผอมจังเลย
เออก็แหมของแบบนี้ของอร่อยนะคะ
พาไปกินก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดที่มันหน้าตา
จะว่าเหมือนราดหน้าก็เหมือนแต่ว่ามันก็ไม่ใช่อยู่ดี
แต่มันแซ่บกว่ามากคุณผู้ชมไปทานกันเลยดีกว่า
ตลอดกินวันนี้พาคุณผู้ชมมาล่องใต้ที่จังหวัดพังงา
เมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ
รวมถึงอาหารอร่อยอย่างก๋วยเตี๋ยวลงเรือร้านนี้
ร้านพีมอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวลงเรือ
แม้ชื่อร้านจะชื่อก๋วยเตี๋ยวลงเรือ
แต่ไม่ต้องถึงกับลงเรือไปกินกันนะจ๊ะ
เพราะร้านนี้เขาตั้งอยู่บนบกจ้า
ผู้ที่คิดเมนูเด็ดอย่างก๋วยเตี๋ยวลงเรือก็คือป้าแอ๋ว
เจ้าของร้านรุ่นแรกคนนี้นี่เอง

อันนี้พอดีมีหลานก็เลยเออนึกไม่ออกว่าซื้ออะไรดี
ก็ชื่อร้านหลานชื่อพีม

เป็นเมนูเด็ดคู่ร้านป้าแอ๋วมานานกว่า สามสิบ ปี
ลูกมือคนสำคัญก็คือพี่ก้อย
ลูกสาวที่สืบทอดตำนานความอร่อยเป็นรุ่นที่๒

ดูจากท่าทางที่ชำนาญของพี่ก้อย
ก็รู้ค่ะว่าเซียนจริง
ทั้งการตอกไข่ลงไปในน้ำมันที่กำลังร้อนพอดี
ตามด้วยเส้นใหญ่ทอดพอกรอบนอกนุ่มใน
และการผสมวัตถุดิบของน้ำแกงพริกเผาไปพร้อมกัน

ลูกค้าก็จะได้ลิ้มลองรสชาติความอร่อย
ของเมนูก๋วยเตี๋ยวลงเรือชามนี้แล้วล่ะค่ะ
มาบ่อยครับ มาทานที่นี้เพราะว่าที่นี้เขาทำอร่อย
ข้าวผัดกะเพราอะไรก็อร่อย
มีไข่ดาว มีกุ้งสดสด
เข้มข้นรสชาติอร่อย

ก๋วยเตี๋ยวลงเรือเมนูอื่นก็เด็ดไม่แพ้กัน

ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ
และอีกสารพัดเมนูที่ป้าแอ๋วและพี่ก้อย
ตั้งใจทำอย่างสุดฝีมือ
เพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวและชาวตะกัวป่าขาประจำผิดหวัง
ใครที่อยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยนี่นะคะ
ให้มาได้ที่ตำบลบางไซ
เลยโรงพยาบาลบางไทรมาประมาณสักสองร้อยเมตรได้
เปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่สามโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม
ก๋วยเตี๋ยวลงเรือรับรองอร่อยแน่นอน

ไม่ต้องลงเรือบอกขึ้นมาอยู่บนบกแล้ว
มาไปทานก๋วยเตี๋ยวลงเรือให้มันลงพุงไปเลยทีเดียว

เดี๋ยวจะพาไปแห่นาคแห่นาคสุดโหดที่จังหวัดชายภูมิ
เคยได้ยินแต่ผักบุ้งลอยฟ้านี่นาคลอยฟ้า

แห่ไงแห่แล้วก็โยนโยนด้วยโอ้โหบรรยากาศสนุกสนานเฮฮามากเลยทีเดียวนะครับ

ประเพณีแห่นาคที่บ้านโนนสลาวนะครับก็ถือว่าเป็นประเพณีโบราณ
และปฏิบัติสืบทอดกันมาหลายร้อยปีแล้วหลายชั่วอายุคนนะครับ
เป็นประเพณีที่ชาวบ้านเนี่ยเขาจะมาร่วมกันจัดงานอุปสมบทหมู่ให้กับคนหนุ่มบุตรหลานในหมู่บ้านที่มีอายุครบ ยี่สิบ ปี
ก็ถือวันขึ้นหนึ่งค่ำแรมสิบห้าของเดือนหกเป็นประจำทุกปี
เพื่อให้ลูกหลานได้บวชทดแทนคุณปีดามันดานะครับ
ก็จัดพิธีบวชนาคขึ้นที่วัดตาแขกบ้านโนนสลาว
ปีนี้เขาบอกว่ามีนาคทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดองค์นะครับ

พิธีการนี่อย่างที่เห็นคนมากันเพียบแล้วครับ
แล้วก็นาคต้องไปนั่งอยู่บนเสลี่ยงแบบนี้จับให้ดีมือต้องใส่ถุงมือเอาไว้
แล้วก็คนที่แห่ก็เขย่าโยนโยนเขย่าโยนโยนแบบนี้
เป็นไงล่ะ โอ้โหหงายเงิบกันเลยทีเดียว

นี่แหละครับบรรยากาศก็สนุกสนานแบบนี้ที่เขาต้องโยนอย่างนี้นะ ที่เป็นที่มาของคำว่านาค ค่ะ
โยนแห่นาคโหดเนี่ยนะ จนต้องดมยาดมเนี่ย เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่านาคแต่ละองค์เนี่ยนะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะบวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดาอย่างแท้จริงเออ โอ้โหดจริงอะนะ ค่ะ
แล้วก็ต้องจับให้มันแน่นอย่างนี้หล่นไม่ได้ถ้าหล่นลงมาเดี๋ยวไม่ได้บวช

รวมไปถึงการท่องเที่ยวที่จังหวัดชายภูมินะครับ
เขาก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชายภูมิ
ก็มีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่สนใจด้วยนะ
มาแห่ดูประเพณีแห่นาคโหดกันกว่า สองหมื่น คนเลยทีเดียว
ที่บอกได้รับความนิยมล้นหลามจริง
และทั้งหมดสิบเอ็ดองค์ก็ได้บวชสบายที่เรียบร้อยนะคะ
เพราะว่าแต่ละองค์นะครับนาคทุกองค์ที่มาในงานนี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจมาเป็นอย่างดี
แต่ว่าตับไตไส้พุงรวมกันหมดแล้วครับ
มันก็กลับเข้าที่ไง

ช่วงหน้าโอ้โหเรื่องราว

แต่ว่าเป็นอาหารพื้นถิ่นที่ตะกัวป่า

ตะกัวป่าพังงา
เดี๋ยวมาติดตามกันช่วงหน้าครับ